กาแฟเอ็มเพรสโซดับเบิลช็อต
อมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
ผมนายมงคลช่างหนอง

อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบเก้า หมู่ สิบเอ็ด

อยู่ครอบครัวสามคนครับ
อยู่กับภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุหลังหัก
แล้วก็ลูกชายสมองไม่ดี

เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ล่ม

มาทำบุญนำน้องมาทำบุญที่วัด

ขาผมน่ะมันแกงออกจากตัวรถ ไปโดนเอาลักขาวดำ
ก็เลยขาหักตรงนั้นได้ไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราช
ขามันก็เดินไม่ตรงครับก็โดนตัดกระดูกออกนี่สามเซนครับ
แต่ก็กลับมาฟักฟื้น ก็เลยมาเป็นพิการมาตรงนี้

ฉันนางประเทืองพันพิมาย เป็นภรรยาของนายมงคล
รถปิกอัพคว่ำจ้ะมาจากขอนแก่นมาถึงพิมายคันของป้านี่แซงไม่พ้นพลิกคว่ำเลย กะ
ถนนเลย ปอเต็กตึงเขาก็ไปเม็ดออกมากันนี่นะ ก็หลังหัก เดินไม่ได้
หลายหลายเดือนแหละเป็นปีแหละที่เดินไม่ได้ ทำงาน
นักก็ไม่ได้ ลูกชาย ชื่อสมชายเนาะ
เกิดมาก็ป่วยเป็นโรคตัวเหลือง

ตอนนี้ก็อายุสามสิบสี่ปีแล้ว
อาการเขาคือจำไม่ค่อยได้นะครับ

ก็น้ำก็ไหลอยู่เต็มห้องแล้วก็
เปิดไฟและเสียบปลั๊กน้ำร้อน
ไม่มีน้ำก็กลัวจะเกิดอันตราย
ดังนั้นผมก็จึงเป็นห่วงในส่วนนี้ครับ

หมดเงินส่วนนี้แล้วผมก็ไม่มีที่ดินทำกิน
ผมก็เลยนำครอบครัวไปทำงานก่อสร้าง
ที่ชลบุรีทำอยู่ห้าปีร่างกายก็ไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่ามันเป็นพิการขากับปวดขามาก

ปีสี่สามเปิดรับสมัครอบตเลยชาวบ้าน
เห็นผมเป็นคนพิการก็มีความสามารถที่จะพัฒนาในหมู่บ้านได้ตรงนี้
เขาก็เลยให้ผมสมัครเป็นอบต.
ผมก็ได้เป็นอบตมาแปดปีครับ
ทีนี้ผู้ใหญ่หมดวาระชาวบ้านก็เลยให้สมัครเป็นผู้ใหญ่
ผมก็เลยได้เป็นผู้ใหญ่มาอีกแปดปีครับ
เกษียณผู้ใหญ่ผมก็ไม่มีเงินที่จะจุนเจือครอบครัวตรงนี้
ฉันทำทองม้วนขายทำเสร็จให้ลุงไปขายให้ในหมู่บ้าน
รายได้ก็ได้วันละร้อยกว่าบาท
ลำบากมาก นอนก็นอนไม่หลับ
เช้าจะเอาอะไรกิน แล้วลูกจะได้งานทำไหม
ก็กลายเป็นโรคความดันเส้นเลือดในสมองตีบ
สมชายก็ช่วยงานได้อยู่ครับ
มีงานตามหมู่บ้านเขาจ้างให้ไปช่วยถากรุ่นมันถากยามันหรือว่าตัดอ้อยอย่างนี้ก็ช่วยได้
อาจจะมีอยู่สี่ห้าวันได้เงินมาก็มาให้แม่
ก็ได้จุนเจือครอบครัวตรงนี้ครับ
ผมก็เลยหันมาเพาะเห็ดปลูกเห็ดโคนขายครับ
เพื่อว่าครอบครัวจะได้มีเงินจุนเจือในครอบครัวได้หมุนเวียนในครอบครัว
ผมมีเงินเก้าพันบาทเป็นก้อนสุดท้ายครับ
ผมลงทุนเต็มที่คือเอามาทำโรงเห็ด
ถ้าไม่สำเร็จถือว่าครอบครัวผมจะหมดตัวไปตรงนี้
เริ่มทำฟางเห็ดมาได้สองเดือนครับ
มีสองโรงเรือนครับลงทุนไปเจ็ดพัน
ไปศึกษาที่โคราชครับลองผิดลองถูกก็
พอที่ทำได้สองเดือนที่ทำมาก็
หักค่าใช้จ่ายก็ได้อยู่สามพัน
คืออยากได้เงินมาเพิ่มโรงเรือน
ขยายโรงเรือนแล้วก็อยากฝึกให้ลูกชาย

อยากให้มีความชำนาญหรือว่าฝึกฝนบ่อย

หลายๆปีไปนี่เขาก็คงจะทำได้บ้างอย่างนี้นะครับก็อยากให้ฝึกตรงนี
ทำงานตรงนี้เผื่อว่าพ่อหรือว่าแม่ ไม่มีชีวิตอยู่เขาก็จะได้ทำเลี้ยงตนเองได้ครับ ถึงครอบครัวผม ไม่มีคนผสมประกอบ แต่ก็เราทั้งสามคนก็พร้อมที่จะสู้ต่อไป
ครับก็เป็นเรื่องราวชีวิต ของนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเราในวันนี้
คุณมงคลนะครับพ่อผู้อยากมีโรงเห็ดเป็นมรดกสุดท้ายเพื่อลูกเชิญพบกับเขาเลยครับ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับคุณมงคลนะครับสู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
นะครับภรรยาคือคุณประเทืองนะครับแล้วก็ลูกชายคุณสมชายนะครับสวัสดีครับ
เกษียณอายุวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาหกศูนย์ครับ อ๋อเกษียณเมื่อปีที่แล้ว ตอนเป็นอบตเนี่ยเงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะลุงมงคล ครับ สมัยแรกก็ได้พันห้าครับ เป็นอบตพัน

ตอนที่เป็นอบตแปดปีเป็นผู้ใหญ่บ้านแปดปีเนี่ย

ครับภูมิใจที่สุดก็คือ

ถนนคอนกรีตก็ตลอดหมู่บ้านแล้วครับ

สาราส่วนที่ทำมาแล้วทีนี้

แล้วก็ได้ไฟขยายเข้ามา

แล้วครับถนน น้ำไหลไฟสว่าง

ครบหมดทุกอย่างในสิบหกปีที่ทำมา

สาธารณูปโภคของชาวบ้านนะ
มีครบแต่ลุงมงคล

ไปตามวันเวลาต่างไปอย่างนู้นอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านให้เขามีกันครบหมด

แค่ยืนเฉยนะโดยที่ไม่ต้องพูดนะ

ก็ดูรู้เลยว่าเป็นคนดีเชื่อไหม

จริงแล้วยิ่งยิ้มด้วยนะไหนลองยิ้ม

ประเทืองตอนที่ คุณมงคลเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นอบตเนี่ย
คุณประเทืองช่วยอะไรสามีบ้างครับ?
ช่วยค่ะเป็นแม่บ้านพาเขา ทำบุญทำโรงทาน
ใครจะขอมาวัดไหนขอขอมา ฉันก็เป็นคนที่ว่าช่วยก็ทำเป็นแม่ครัว
สมทบแม่บ้านด้วยกันมาทำโรงอาหารไปช่วยวัดนู่นวัดนี่อะไรกันนี่ค่ะ อืม
เรียกว่าเป็นเป็นหลังบ้านให้กับคุณมงคลอย่างดีทีเดียวนะฮะ
เพราะว่าผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีแม่บ้านคอยหนุนหลัง นะครับ
ทีนี้มาเรื่องของตัวลุงเอง เรื่องของเราล่ะ
ลุงไปหาหมอบ้างหรือเปล่าหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุหลังจากถอดเฝือกหลังจากอะไรเนี่ยไปหาหมอ

แล้วทีนี้ทำไมมันถึงเกิดแผลดำอย่างนี้เกิดขึ้นคะหมอว่าไงลุงมงคล
คือเนื้อมันหลัดออกมา แล้วยำยำไปล้างแผลเนอะไปล้างแผลนี่เลือดมันก็ไหล
เขาก็เลยตัดตัดหนังตรงนี้มาแปะครับ มันดำมันก็เลยไม่ขาวมันดำอยู่
แต่ว่ามันเหมือนเป็นแผลไฟไหม้มาก นะลุง มงคลแล้วก็ยัง ยังเป็นสะเก็ดอยู่เลย อะมันเหมือนเป็นมันเหมือนเป็นสะเก็ด ฮะครับนี่ครับ
ถ้าทำงานมากบางทีมันก็บวมขึ้นมาหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์หมดวันบวมแล้วมันก็ ผมก็ต้องพัก
แสดงว่าตรงนี้น่าจะต้องได้รับการรักษาอื่นอีก มันถึงมีอาการเจ็บและบวมและมีน้ำเหลืองไหลในบางที
ถูกไหมฮะ กระดูกนี่มัน
ปีสองปีมันก็น่าจะติดแล้ว

อันนี้จะต้องเกี่ยวกับเรื่องเส้นเลือดน้ำเหลืองหรือว่าอะไรล่ะ
ที่มันยังไม่เข้าที่ ที่ขาลีบมาผม
ว่ามันเลือดมันคงจะเดินไม่สะดวก
ทีนี้นอกจากตัวของลุงมงคลนะคะ
ภรรยาป่วยเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
รถคว่ำหลังหัก
หลังหักนี่เดินไม่ได้อยู่กี่นานนาน

ปวดมันปวดนั่งนานก็ไม่ได้ปวด
แม้แต่หิวตักน้ำใส่ขันใส่อาบเจ้าของนี่ก็ยัง
เอาแค่ครึ่งขัน มันแป๊บเหรอฮะจ้ะมัน
มันไม่มีแรงเลยมันไม่แข็งแรงเลย
ทีนี้ทั้งคู่เลยทั้งคู่
ทำงานหนักไม่ได้เกษียณแล้วด้วยครับ
แล้วยังไงอะคะทำอะไรกินกันครอบครัวจะเป็นยังไง
ขายของขายขนมจ้ะ ขนมอะไรจ๊ะ
ขนมทองทองม้วนสดทำเองทำเอง
อันนี้หนึ่งของขายในครัวเรือนมีอะไรอีกนอกจากทองม้วนสด
ก็ลูกชายไปรับจ้างรายวันตัดอ้อยแบบนี้
ลูกชายเป็นอะไรคะ เป็นไข่ตัวเหลืองครับ
ตอนแรก พอจะคลอดมาครับ ตอนกี่ขวบ
ตอนเล็กเลยครับผมเป็นไข้ตัวเหลือง
เป็นไข้ตัวเหลืองครับ คือมีอาการชักเกร็ง

แล้วเอาไปโรงพยาบาลไม่ทันเหรอคะหรือว่าไง?
ผมไปรักษานำไปรักษาอยู่โรงพยาบาลอำเภอพิมายนะครับ
ผมต้องปั่นจักรยานไปครับ กี่กิโล
สามสิบโลครับแม่บ้านคนอุ้มลูก
เกวียนนะตอนนั้นน่ะตอนลูกเล็กไหมฮะ ทางยังเป็นเกวียนอยู่ ครับ ครับลูกเล็ก

หมอแกก็บอกตรวจดูแล้วก็ว่าเป็นไข้ติดเชื้อตัวเหลือง
ครับใหญ่แล้วเขาก็เรียนหนังสือไม่ได้ เขาจะคิดงานอะไรเขาก็คิดไม่ได้
จะเข้างานโรงงานก็ไม่ได้ ทำงานไม่ได้
ก็เลยช่วยพ่อแม่ไม่ได้ตรงนั้นก็ได้แต่งานรับจ้างรายวันไปตัดอ้อยบ้าง
เขาจ้างไปถากยามันก็ไปอย่างนี้ครับเดือนหนึ่งมันก็ในห้าวันหกวันอย่างนี้

สมชายสวัสดีครับ อายุเท่าไหร่แล้ว

ไม่รู้ แต่ว่าดูภายนอกสมชายดูเป็นนุ่มปกติมากอยู่ในวัยทำงานที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้

แต่ปัญหาตอนนี้คือดูแลตัวเองไม่ได้นี่คือความห่วงหัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่

เราต้องดูแลเขายังไงบ้างเขาช่วยเหลือตัวเองได้ในระดับไหนคุณแม่
ช่วยเหลือตัวเองได้แต่ว่าความจำเขาไม่มีจ้ะ
ให้เงินไปบอกใช้ไปซื้อของ แค่น้ำเต้าหู้ ถุงเดียวนะจ๊ะห้าบาทเขาก็เอาหมดลอยเลย
มันไม่น่าเป็นไปได้คนเรา
เขาจะอยู่ได้ไหมถ้าไม่มีเราเอาจริง

อย่างนี้ถ้าไม่มีคนดูแลแล้วไปทำงาน
เขาก็ใช้แต่งานไม่ให้ตังค์ก็ไม่ได้ตังค์นะเนี่ย

ไม่ได้แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองได้กี่บาทก็ไม่รู้
นี่คือสิ่งที่ สามีภรรยาคู่นี้ห่วงที่สุดก็คือลูก
คือต้องดูแลอยู่ตลอดเวลา ปล่อยไม่ได้เลย ลุง
ลุงมงคล ทำยังไงล่ะทีนี้
นี่แหละครับผมก็นักใจกันเลยว่า
พ่อก็เกษียณแล้วอายุก็มากแล้ว
ก็อยากมาทำโรงเห็ดตรงนี้แหละครับ
อยากจะฝึกเขาให้เขาทำโรงเห็ดเป็นเพื่อว่า

อย่างน้อยก็เก็บเห็ดไปขายได้ เขาก็เก็บเห็ดไปขายได้
ตั้งใจก็คืออยากจะทำโรงเห็ดเพิ่ม

ก็กำไรที่ได้อยู่ประมาณสักสองพัน

ครับ หนี้สินยังมีอยู่ไหม

มีรถมอเตอร์ไซค์ครับ

ผมออกมอเตอร์ไซค์มาวิ่งขายของ
บ้านทำขนมทองม้วนสดแล้วผมก็วิ่งไปขายตามหมู่บ้าน
เหลืออีกเท่าไหร่จ๊ะมอเตอร์ไซค์เนี่ย

แต่วันนี้อยู่กับเราแล้วค่ะ

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะทางไทยรัฐทีวี
วันนี้เปิดโอกาสให้คนดีอย่างลุงมงคลได้มาสู้
ทางรายการเราก็มีเงินทุนให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ

คุณมงคลล่ะครับต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไรครับ
หมื่นครับ หกหมื่นบาท
หมื่นบาทสี่เพลง
ค่ะสี่เพลงกับสามตัวช่วย
แต่วันนี้ยังไม่ให้ร้อง
ให้ไปร้องในครั้งหน้าที่จะกลับมาเจอกัน
นะให้ไปเตรียมตัวให้ไปฝึกปือให้ไปทบทวน
ไปทำอะไรก็ได้ที่สามารถกลับมาเอาเงินไปได้ให้เยอะที่สุด
นะเป็นกำลังใจให้ลุง
มาเป็นกำลังใจให้กับลุงมงคลกันได้ในครั้งหน้าค่ะ
กับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวี
ช่อง๓๒แห่งนี้สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวัน
ค่ะแต่ว่ารายการจบนะคะดูต่อไปเลยนะคะ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเกมต่อชีวิตค่ะ
ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สอนคนปกติกี่วันถึงเขาจะเป็น
ถ้าคนปกติก็หนึ่งวันครับ
แล้วอย่างสมชายสอนอยู่กี่วัน
เป็นปีแล้วครับ กว่าเขาจะจำได้
เขากล้าถ่ายรูปกับจินตลาน่ะฉันแปลกใจมาก
มากเลยทำไมกล้าถ่ายก็เห็นเขาสวย
พี่ประเทืองบอกว่ามีรูปอยู่ด้วยแต่หาไม่เจอจะเอามาฝากคุณป่านุ่ม
เขาไปจกในรูในรูปูหูจิก

จ้ะงูเขียวหางไหม้ โอ้โห ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา ยาโมจา ลูกมาให้ยาช่วยหน่อย พบความแพ้พ่าย

ตายเมื่อรักมีลม